ฉันก็ว่าอยู่พี่นาง เอาพี่นางเหรอ พี่นางสิริพรคุณผู้ชมค่ะร้องเพลงมาแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะ
ที่มักจะเห็นนะคะลีลาร้องเพลงเนี่ยหลายคนชื่นชอบอยู่แล้วแล้วที่เราเห็นบ่อยก็คือนี่เข้าวัด
ไปประจำเลยเข้าวัดทำบุญตลอดเลย
ล่าสุดเจ้าตัวเดินทางไปทำบุญที่ประจวบคีรีขันค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นทัวร์เดินสายทำบุญจริง
ไปไม่ได้วัดเดียวพี่แจ๊คยิ่งกว่าเก้าวัดอีกมั้ง
ไม่ว่าจะเป็นวัดห้วยมงคลวัดเขากระโหลกค่ะ
เรียกได้ว่าเดินสายบุญแล้วก็อิ่มบุญทั้งไปทั้งกลับไปเลย
แล้วพอทำบุญเสร็จเจ้าตัวก็มุ่งตรงไปเลย

อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าทุกร้านเลยนะคะ
รวมไปถึงร้านเหล่านี้ด้วยพลาดไม่ได้
นอกจากผลหมากลากไม้ที่ไปส่องมาแล้วนะฮะ
ลอตเตอรี่จ้ะแม่ไม่ต้องมาแอปแอปแอป

น่าเสียดายเราก็พยายามซูมแล้วนะ
ว่าพี่นางสิริพรนี่นะซื้อเลขอะไร
แล้วซูมอีกมองไม่เห็นตัวเลขบนลอตเตอรี่ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมแฟนคลับนักเสี่ยงโชคที่ดูคลิปนี้

พอพี่นางไปยืนถ่ายรูปตรงหน้ารถบัตรเท่านั้นแหละ

เออนะยืนแช่ไปเลยจ้ะ
รถที่พี่นางไปยืนถ่ายรูปคุณขาป้ายทะเบียน
สามสามสี่สองศูนย์เจ็ดกรุงเทพมหานครสามสามสี่สองศูนย์เจ็ดกรุงเทพค่ะ

เลขสวยอีกแล้วนะพี่แจ๊กกะรีนนะ
เช่นเดียวกันกับหมอลำสาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ้งอิง
แฟนคลับหมอลำพากันโฟกัสผิดจุดอีกแล้ว

ตัวโพสต์ภาพนี้นะคะโฟกัสอะไรคุณผู้ชมดูสิ
คุณเห็นอะไรบ้างคุณเห็นอะไรบ้างพูดมาเลยนะฮะ
บใบไม้นอหนูสองเจ็ดแปดเก้าศรีสะเกดจ้านะคะชาวเน็ตบางคนเข้ามาบอกว่า

ต่อกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมเราตามติดนักแสดงรุ่นใหญ่ใจสายหมู่
นี่พี่ปูนาตยาจันรุ่ง

ใช่นะคะคือเมื่อวานนี้นะคะทางพี่ปูพร้อมด้วยชาวคณะค่ะ
ไปกันเพียบเลยคุณผู้ชมเดินทางไปทำพิธีบวงสวงองค์พระพิคเนต
ปางนาคราชสามเสียนหกกรและปางนาคปรกนะคะองค์ดำแสนสิริจันทราหกเก้าเสียน
สูงสามเมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตรค่ะ
ซึ่งพี่ปูแล้วก็พี่ต้าซึ่งเป็นแฟนนี่แหละคุณผู้ชม
แฟนของพี่ปูค่ะแล้วก็เหล่ากรยานมิตรนะคะได้ร่วมกันเป็นสะพานบุญค่ะ
เป็นเจ้าภาพสร้างถวายให้กับวัดศรีสวัสดิ์อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
โดยบรรยากาศรอบก็มีชาวบ้านเดินทางมาร่วมงานบุญรับศิลรับพรกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ

ซึ่งทางพี่ปูเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้ก็แต่งชุดไทยสีชมพูสบายสีทอง
สวยสง่าจริงค่ะเนี่ยตามที่เห็นหน้าจอเลย
หลังจากที่ทำพิธีบวงเสร็จปุ๊บนะคะแน่นอนค่ะ
เอาใจแฟนบันเทิงไทยรัฐจุดประทัดนิดนึงค่ะ
จุดประทัดเสริมความเป็นสิริมงคลให้ดังปังค่ะ
และแน่นอนนะคะเลขปลายประทัดอยู่หน้าจอแล้วจ้า
ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ สิบแปด พฤษภาคมค่ะ วันเกิดพี่ปูอายุครบ ห้าสิบ มีอะไรอีกแม่

แฟนสาวหล่อพี่ต้าก็หอบเค้กมาให้อิ่มบุญอิ่มใจกันไป
เหมือนถือขันหมากมาขอเหมือนกันนะ ใช่
พี่ต้าแต่งตัวหล่อมากนะคะย้ำอีกทีนะคะเลขปลายประทัด
ศูนย์แปดสองห้า ส่วนพี่ปูนาตยาจันรุ่งสายมูสายบุญคนนี้นะคะ ก็อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ เดี๋ยวก็
เดี๋ยวก็รู้ว่าลอตเตอรี่ออกว่าจะแน่นอนหรือแน่นิ่ง

แต่ดูแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ